เธอก็ถือว่ามีชื่อเสียง
ผมว่าอยู่ในระดับท็อปนะครับของเอเชียแล้ว
ตอนนี้เธอเป็นนักสู้ที่มีบันไดสองขั้น
แล้วเป็นถึงสองแชมป์ศิลปะการต่อสู้ซึ่ง

เป็นทั้งแชมป์มวยไทยล่าสุด
แต่เธอมีเป้าหมายนะครับกับบันไดก้าวที่สามนะครับ

ติดตามนะครับจากรายงานของคุณชูศักดิ์วงทองดีครับ

ไปทำความรู้จักกับนักมวยหญิงไทย
จะเป็นใครนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
ผมมีโอกาสได้มาบุกค่ายซ้อมของนักมวยไทยหญิง
ในศึกวันแชมเปี้ยนชิปนั่นก็คือ
สแตมแฟร์เทคนักชกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีครับ
แม่เห็นหน้าหวานแบบนี้

ว่าลีลาตอนอยู่บนเวทีจะดูดันได้ถึงขนาดนั้น

พื้นเพของเธอนั้นเป็นคนอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
คลุกคลีกับมวยไทยมาตั้งแต่เกิด

ฉายาวิสันเล็กลูกบางปลาสร้อย
ซึ่งแฟนๆมวยไทยน่าจะรู้จักกันดีนะครับ
ถือเป็นครูมวยคนแรกที่สอนเธอต่อยมวยในวัยเพียงห้าขวบ
ฝีมือรุดหน้ากวาดแชมป์เอาชนะคู่แข่งได้มากมาย
ในฉายาน้องสแตมลูกเนินภูนศิลป์

ชนิดที่ว่าไม่มีใครกล้าขึ้นตะบันหน้าด้วย
ทำให้ต้องเลิกชกหันไปเอาดีทางด้านการเรียนแทนตอนอายุแปดขวบ
ก่อนจะรีเทิร์นขึ้นสังเวียนอีกครั้งในวัย สิบเจ็ด ปี
จนฟอร์มเข้าตาคุณเปรม เจ้าของค่ายมวยแฟร์เทคดึงไปร่วมค่าย หนูกลับมาต่อยมวยตอนอายุ สิบเจ็ด
ก็คือผู้ใหญ่บ้านอยากจะจัดมวย
แล้วก็อยากจะนำมวยท้องที่ไปต่อย
ก็เลยติดต่อหนูไปก็เลยไปต่อยให้เขาค่ะ

คือไฟล์แรกชนะคือหอบขึ้นเลยน้าแรมเขา อยากจะหามวยหญิง
ไปให้เสี่ยค่ะ เพราะว่าเสี่ยต้องการนักมวยหญิง มาชก เอ็ม เอ็ม เอ ให้ค่ายแฟร์เท็กซ์ค่ะ ก็เลยไปติดต่อหนูมาอยู่ที่นี่

ชักนำเธอให้กลับมาแจ้งเกิดอีกครั้ง

เดิมทีแฟร์เทคนั้นต้องการปั้นสแตม

ซึ่งสแตมก็ทำได้ดีเกินคาดครับ
ในฐานะเจ้าของแชมป์สองเข็มขัดคนแรก

เสี่ยบรรจงกับเสี่ยเปรมเจ้านายผมครับ
ก็เลยอยากทำมวยหญิง ขึ้นมา
ก็เลยเรียกผมไปถามว่า
ที่ว่าจะพอไปต่อสู้กับเมืองนอกได้มั่ง
ที่ว่าเห็นพอจะดังได้อะไรครับ
ผมก็แวบแรกก็นึกถึงน้องแตมเลยครับ
แป๊บขึ้นมาในหัวแล้วเอ้ยเด็กคนนี้ ยังต่อยอยู่นี่
ผมก็ติดต่อไปที่พ่อเขา
ใช่ เด่นของสแตมป์พี่อยู่อยู่ตรงไหนพี่ ตรง
อย่างแรกเลยครับใจครับเป็นเด็กใจเพชร
เป็นเด็กใจสู้ไม่มียอมง่ายๆ
แล้วก็เป็นมวยอาวุธแรงครับแรงทุกอย่าง
แล้วก็คือเขาเป็นเด็กมีวินัยกับตัวเอง

วันแรกที่มาคุย
พ่อแม่เขาก็ได้มาด้วยแล้วก็เล่าว่า

หนึ่งอันดับแรกคือเราต้องให้ถามว่าพ่อแม่สนับสนุนไหม
ที่เราจะส่งลูกของเขาไปต่อยในมวยกงนะ
แล้วเราก็ต้องอธิบายว่าอะไรคือมวยกงอะไรอย่างนี้ครับผม

เพราะฉะนั้นเราก็ให้เริ่มไต่เต้าไปก่อน
อาจจะสองไฟล์สามไฟล์อะไรอย่างนี้ครับ
คุณเปรมนั้นยืนยันเองเลยนะครับ
ว่าไฟล์ต่อไปเราจะได้เห็นสแตมตามความฝัน
และมาดูกันว่าเธอจะสามารถก้าวขึ้นไป
เป็นแชมป์โลกมวยกรงได้หรือไม่

ชูศักดิ์วงทองดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน